คุณผู้ชมครับหลังจากเมื่อวานนี้โอ้โห
เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าถนนเข้าสารตกลงไม่จัดงาน
ไม่จัดงานจริงแต่ห้ามเล่นน้ำจริงหรือเปล่า
ทำให้หลายหน่วยงานต้องมาประชุมกันคุยกันนะฮะ
จะวางมาตรการยังไงอยากรู้บรรยากาศที่เข้าสารไหมครับ
คุณปียชาติคงถิ่นฮะรายงานมาจากถนนเข้าสารนะครับ
ไปดูว่าวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับบรรยากาศที่เข้าสารครับ
บรรยากาศที่ถนนข้าวสารวันนี้นะครับ
ต้องบอกว่าแตกต่างจากเมื่อวานโดยสิ้นเชิงนะครับ
หากเป็นช่วงเวลาเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้
นักท่องเที่ยวนะครับออกมาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าวันนี้เจ้าหน้าที่เข้มงวดนะครับมาตรการก็คือ
ห้ามนำอุปกรณ์ฉีดน้ำนะครับเข้ามาภายในถนนสงการก็จะทำให้
จะเห็นว่าไม่มีคนฝ่าฝืนนะครับ
แต่ที่เห็นได้ชัดอย่างหนึ่งก็คือนักท่องเที่ยวนะครับดูบางตากว่าเมื่อวานครับ ตลอดถนนสงกรานต์ทั้งเส้นนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างบางตานะครับและพบว่าไม่มี
ล่นน้ำสงกรานต์เหมือนเมื่อวานนะครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็พบว่าบางตาลงไปด้วยนะครับ
นักท่องเที่ยวนะครับก็มีการสวมหน้ากากกันมากขึ้นนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองก็มีการตั้งจุดคัดกรองนะครับตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
จำนวนแปดจุดนะครับบริเวณถนนข้าวสาร
โดยเฉพาะที่ทางเข้าฝั่งถนนจักรพงศ์และถนนตะนาวนะครับ
ก็มีการนำแผงเหล็กมากั้นเพื่อที่จะ คัดกรองนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา
ภายในถนนข้าวสารนะครับและที่สำคัญครับ
ก็จะมีการตรวจยึดอุปกรณ์การเล่นน้ำสาดน้ำต่างนะครับ
เราได้คุยกับนายวสันต์บุญหมื่นวัยผู้อำนวยการเขตพระนครนะครับ
บอกว่าวันนี้ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เทศกิจ รวมถึงตำรวจนะครับ
กว่าหนึ่งร้อยนายมาดูแลความเรียบร้อยนะครับ
เนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับก็ยอมรับว่ามีการฝ่าฝืนเล่นน้ำสงกราน
แล้วก็ไม่ได้มีมาตรการที่จะจัดการแต่อย่างใดนะครับ
แต่ว่าก็ได้นำบทเรียนของเมื่อวานนะครับมาเพื่อที่จะ แก้ไขปัญหาในวันนี้นะครับ
ซึ่งก็พบว่าผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวนั้นให้ความร่วมมือดีครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้อำนวยการเขตพระนครครับ
ทุกคนมีภารกิจในการดูแลร่วมกันในการอยู่จุดสกัดด้วย
เพราะว่าถ้าเขาฝ่าฝืนเล่นเขาจะมีความผิดด้วย

ร้านค้าที่จำหน่ายปืนเงี้ยของเล่นต่างๆของที่อุปกรณ์การเล่นน้ำเนี่ย

จะเห็นว่านักท่องเที่ยวเองก็เริ่มทยอยมาภายในถนนข้าวสารนะครับ
แต่ว่าก็ไม่คึกคักเหมือนเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็ต้องมาดูกันนะครับว่า

หรือว่า เนืองแน่นบริเวณถนนเข้าสาร

แล้วก็จะมีการฝ่าฝืน

ซึ่งทางกรทมเองนะครับก็บอกว่า
ถ้าอยากจะเล่นสาดน้ำนะครับก็ให้ไปสิบวัด
ที่ทางกรทมจัดไว้นะครับ

นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่ถนนข้าวสาร